กลับมานะครับในช่วงสุดท้ายของรายการแน่นอนครับ

เพราะว่าเราจะได้เห็นหลายสโมสรที่เขาแสดงถึงความสามัคคีกัน

โอ้โหเล่นเอาใจหายใจคว่ำนะครับ
วันนี้มีโอกาสไปดูหนึ่งสโมสร
นั่นคือราชนาวีถึงคิวของพวกเขาแล้วนะครับ
ติดตามได้ในช่วงฟุตซอลชาเลนส์ครับ

และวันนี้ถึงคิวทหารน้ำ
ราชนาวีนั่นเองครับ
กติกาก็ง่ายแสนง่าย

ทีมละสามคนแต่ละคนเตะบอลได้แค่สองลูกเท่านั้น
แต่ก่อนเตะอย่าลืมปิดตาหมุนตัว
แต่เดี๋ยวก่อนครับมา challenge ทหารหาญทั้งที
ทีมแพ้รอรับขนมปลอบใจสุดพิเศษกันได้เลยนะครับ
เริ่มจากหนุ่มเข้มสไตล์ตะมุตะมิสรายุทธสุธิ
โอ้โหยิงออกไปไหนล่ะครับนั้น
ไหนมาดูทีมหน้าตาดีกว่ากันบ้างครับ
กับมานะชัยหน้ากับท่าคนละทางเลยนะครับคุณ

เอาใหม่ เออ อ้าวซ้ายลั่นไปโดนบอลเฉยปะโท
ต่อด้วยหนุ่มมินิปียนัทจากทีมหน้าตาดีมากมาก

นั่นก็ลุ้นหนักมากเลยทีเดียว
มากันที่ปีติชาหนุ่มเคราสายเลิฟ

โอ้โหเฉียดชิวไปนิดเดียวเอง
ถึงคิวมาสกวนสายแดบวิภูสนะ
แค่หมุนก็โดนจัดหนักซะแล้วแล้วแล้ว
ยิง
โอ้โหเกือบไปแล้วนิดเดียวเอง
สุดท้ายในรอบแรกหนุ่มหล่อขี้เล่นอิทธิชา
มาถึงก็หมุนติ้วติ้วติ้วติ้ว
รอบแรกยังไม่มีทีมใดได้ประตู
มาดูรอบที่สองกันเลย

หมุนหมุนมันซะละเกิน
เออทอทหารต้องยืนตรง
เออพี่โกอยู่นี่
มากันที่มานาชัยยังไงยังไง
เออซ้ายทีขวาอีกที
โอ้โห ลูกชิงไปไหนแล้วล่ะครับ
โอ้โหตายตายตาย
ปิยนัทโดนแกล้งไปอีก
เบาพี่พี่เบาเบาเบา
โอ๊ยทำกันหนักเลยนะพวกเอง
เอาใหม่เอาใหม่ของจริงยิงไป
โอ้โหเจ๋งจริงเลยครับลูกพี่
ลูกนี้นำไปก่อนแล้ว
เบาๆ

บอลพุ่งตรงตะข่ายไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวเออเต้นโชว์ไปเลย
วิภูสนะไว้น่าเอง
ไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับลูกนี้
มากันที่อิทธิชาหาที่พึ่งโอ้ไม่ใช่นามสกุลนะครับ
เอาถุงไหมพ่อหนุ่ม
โห ออกไปอีกแล้ว
จบเกมทีมหน้าตาดีมากมากและหน้าตาดีกว่าเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
เชียร์กันมันหมุนจนมึนทีมงานเลยขอยกขนมปลอบใจเพิ่มพลังให้กินยกทีมเลยล่ะครับ
กลิ่นมันก็จะเหมือนคล้ายๆที่เราใช้ประจำวันนะครับ
อร่อยดีครับ ฟันจะเย็นๆนิดนึง
มันต้องแบบนี้นะครับราชนาวีโอ้ผลงานการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะชี้วัดกันไม่ได้
แต่ได้เห็นนะครับได้เห็นถึงความสามัคคีความรักไข้กลมเกลียวกันของนักเตะหลายสโมสรครับ
ติดตามกันต่อครับในช่วงสุดท้ายจริงครับฝากไว้หน่อยนะครับในช่วง Sport Countdown ครับ
กลับมาแล้วนะครับถ่ายทอดสดบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีนะครับ
เทศบาลนครนนทบุรีนะครับติดตามกันได้
สำหรับการแข่งขันเรือพายประเพณีนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยากถ่ายทอดให้เห็นนะครับถึงความมัน
แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นประจำหมดแล้วทุกเสาร์และอาทิตย์ครับ
เดี๋ยวจะมาแจ้งโปรแกรมให้ติดตามกันต่อในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการในวันนี้จบจากรายการของเราอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
มีความมันหลากหลายรูปแบบมาฝากกันวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีความมันหลากหลายรูปแบบมาฝากกันสวัสดีครับ